คุณสืบสกุลคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลองนึกภาพดูนะ

สบายใจเฉิบกำลังอร่อยเลย
แต่จู่มีอะไรลอยมาโคร่มเข้าที่ร้าน

ล้อไม่รักดีกับรถอีกแล้วใช่ไหมฮะ

เป็นจังหวะที่ล้อรถพ่วง
หลุดแล้วก็กระเด็นไปชนกับห้องเก็บของ

ริมถนนพลดำรินะคะ

ทีนี้ก็ไปสอบถามนายพานุวัฒน์กลัด
คนขับรถสิบล้อพ่วงเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมก็กำลังขับรถบรรทุกหิน
เพื่อจะเอาไปส่งลูกค้าที่เชียงรากน้อยที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยา
ก่อนจะมาถึงร้านจุดที่เกิดเหตุสักห้าร้อยเมตรนะ มีรถกระบะ
ขับตามมาตะโกนเรียกมาตะโกนเรียกคนขับรถสิบล้อ
บอกว่าล้อหลุดล้อหลุดจนไปถึงหน้าร้านหมูกระทะ
มันก็หลุดมาอีกหนึ่งล้ออีกหนึ่งเส้น
คือตอนที่ขับมาผมก็ไม่ได้รู้ตัวว่าล้อมันจะหลุดนะ
เพราะว่าไม่ได้วิ่งเร็วเขาบอกว่าความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วรถผมเนี่ยไม่ได้เสียการทรงตัววิ่งยังไงอะ
ล้อหลุดแล้วก็ยังวิ่งต่อไปได้อีกหน่อยนึงเลยนะ
็อตล้อมันขาดนี่แหละถึงเป็นสาเหตุทำให้ล้อหลุด
คุณดูยางสิยางเห็นไหมมันบางมากเลยนะคะ
ทีนี้นางสาวนิสากรโพเงินเจ้าของร้าน
บอกว่าตอนนั้นกำลังเตรียมของจะขายในช่วงเย็น
ได้ยินเสียงโครมเข้ามาปุ๊บคิดว่ามีอุบัติเหตุ

ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ทีนี้พอดูก็พบว่ารถสิบล้อมันล้อหลุดแล้วพุ่งชนด้านข้างของร้าน

บอกว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
มีลูกค้ามาอยู่ด้วยอีกหน่อยเนี่ยนะ
ลูกค้าคงไม่กล้านั่งที่ร้านแน่แต่โชคดีคุณผู้ชม
ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือลูกค้าไม่ได้อยู่ในร้าน

ให้ช่วยตรวจสอบสภาพรถที่จะนำมาวิ่งหน่อย

จะได้ลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน

โชคดีนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเป็นอะไร

หลังจากตรวจสอบก็พบว่ายางบางเส้นของรถสิบล้อมันบาง
จนเห็นเป็นผ้าใบด้านใน

จุดที่เกิดเหตุก็มีการชดใช้ซ่อมแซมในส่วนที่เสียหาย
ส่วนตำรวจก็นำตัวคนขับรถสิบล้อ
ไปเปรียบเทียบปรับที่สพบางเลน

เป็นเหตุให้ทรัพย์ของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ถ้าล้อนี้มันพุ่งไปชนคนเนี่ย

ถูกต้องเรื่องของการเปลี่ยนยางนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ไปหมั่นตรวจสอบตามระยะทางด้วย โดยเฉพาะ